ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยมีมิจฉาชีพเนี่ยไปซื้อของให้แบงค์พันธุ์ ค่ะ
ราคาของแค่ห้าสิบบาทแล้วบอกว่าเงินทอนไม่ครบ
ใช้วิธียังไงเนี่ยลองไปดูกล้องวงจรปิดของร้านค้าร้านนี้นะฮะ อ่า
นี่เห็นไหมฮะโทรศัพท์ไปด้วยนะแล้วก็ส่งแบงค์พันธุ์แล้วก็รับเงินทอน
ฟึบเดียวเนี่ยหันไป บอกเงินทอนไม่ครบ แต่ทางร้านเขาบอกเขาทอนครบ ค่ะ

ตอนที่หันมาเพื่อจะบอกว่าเงินทอนไม่ครบเนี่ย
ร้านใจมาลัยนะครับอยู่หมู่บ้านบัวทองธานีอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

อ่าจังหวะหันไปเนี่ยเอาเงินทอนส่วนหนึ่งเนี่ยไปเหน็บที่เอว
แล้วบอกว่าที่ต้องทอนเก้าร้อยห้าสิบบาทเนี่ยมันยังไม่ครบนะ
เจ้าของร้านนะครับก็คือพี่สมใจบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้
ลูกค้าผู้หญิงคนนี้ มาขอซื้อทองคำเปลวห้าแผ่นแผ่นละสิบบาท
ราคารวมห้าสิบบาท ห้าสิบบาทจ่ายแบงค์พันคุณเขมสอน ค่ะ อื
ต้องทอนเก้าร้อยห้าสิบนะทางร้านก็ทอนไปนะเป็นแบงค์ต่างนะ
แบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยแล้วก็แบงค์ห้าสิบ
ผู้หญิงคนนี้พอรับเงินทอนไปเนี่ยนะ หันไปแป๊บเดียว
แล้วก็เอาแบงค์ห้าร้อยเหน็บใส่เอว

เท่ากับว่ามันต้องขาดไปห้าร้อยสิ
เขาก็หันกลับมาบอกบอกนี่ทอนไม่ครบนะมันขาดไปห้าร้อยโอ้
แบงค์ใหญ่ด้วย ขาดแบงค์ห้าสิบยังพอว่าขาดแบงค์ห้าร้อย ค่ะ
ทางร้านก็บอกทอนแล้วทอนแล้วเถียงกันอยู่พักใหญ่
พี่สมใจเจ้าของร้านบอกไม่เป็นไรเอาอย่างนี้คุณลูกค้า
ที่ร้านมีกล้องวงจรปิด เดี๋ยวไปเปิดกล้องดู
กลายเป็นว่าลูกค้าคนนี้เปลี่ยนใจฮะบอกอ่าไม่เป็นไรไม่ต้องดูกล้องก็ได้
ทองคำก็ไม่ซื้อแล้วเอาห้าสิบบาทมาคืนแทน
พอได้ไปเก้าร้อยห้าสิบแล้วไงจะเอาเงินห้าสิบบาท แล้วก็เอาทองคืนไป
จะได้มีมีพันหนึ่งครบเหมือนเดิมแต่ทางร้านบอกไม่เอา
ไม่ให้คืน อ่าแล้วคนร้ายก็เลยเดินหนีไปเลย อืม อื
พี่สมใจเลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เพื่อเตือนภัยกันนะฮะ
จังหวะนิดเดียวถ้าเกิดร้านวุ่นเนี่ย

เราตั้งฉายาให้เลยอะโจรเอวเหนียว

มันต้องอยู่สิคะหนูก็เลยบอกไม่เป็นไร
หนูเปิดกล้องดูดีกว่าเพราะว่าที่บ้านมีกล้องหนูก็พูดอย่างนี้พอเขารู้ว่ามีกล้อง